ช่วงนี้ดิฉันต้องซ้อมก่อน ดิฉันต้องซ้อม ดิฉันเป็นอะไรรู้ไหม คือกำลังซ้อมเพื่อที่จะไปลงแข่งกีฬานี้ ทำไมฮะ คุณโยกอะไรฮะ
กีฬานี้คืออะไรรู้ไหมลองดูแล้วกันค่ะครับ

คือนี่เลยคุณผู้ชมอันนี้ที่อยากไปลงแข่งด้วย
ดูสิเมื่อกี้ดิฉันวอร์มพอได้อยู่ไหม
คือต้องฉีกแข้งฉีกขาอาศัยการยืดหยุ่นของร่างกาย

คือแข่งใส่กางเกงโดยไม่ใช้มือ

เรียกพี่ไม่ได้เพราะนี่คือคุณครูคืออาจารย์ทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณครูฮะคุณครูแอบใช้มือดึงเมื่อกี้
ส่วนพี่คนนี้กางเกงมันไม่เข้าก้นนะคุณ
เอาไงไถดีกว่า ไถก้น ไถก้นกับ สนามหญ้าทำยังไง ดี เนี่ย

อะลีลาของคุณครูนะคะแข่งสวมกางเกงแบบไม่ใช้มือ
เป็นคุณครูโรงเรียนอนุบาลศรีขอรภูมิค่ะที่ สุรินทร์ครับ
แล้วดูสิทักษะสูงนะแต่ละคนต้องแบบเหยียดตัว
แล้วคือทำไงสายก้นอย่างนี้เหรอยกขา
ทำยังไงก็ได้ให้ขอบกางเกงมันมาอยู่ตรงเอว
โดยไม่ใช้มือและต้องทำให้เร็วที่สุดค่ะ
แหมพอเด็กได้เห็นคุณครูแบบนี้
เออมันก็เป็นลีลาแปลกต่างจากตอนยืนอยู่หน้ากระดานดำเหมือนกันนะคะ
ก็เชียร์กันสนุกสนานอันนี้การแข่งขันกีฬาใช่ไหม
ช่วงเช้าน่ะเขามีเดินพาเรทด้วยนะ
เดินพาเรทแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของนักเรียนนักกีฬาในแต่ละสี
นี่เป็นการแข่งขันกีฬาประจำปีค่ะ
ให้เด็กรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะ
สีม่วงมาแล้วสีฟ้ามาแล้วครับ ค่ะ